คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อภายใต้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจส่งผลงานสร้างสรรค์เข้าประกวด
เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ผลิตสื่อ และประกวดผลงานนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ซึ่งช่วยขับเคลื่อนให้เกิดนวัตกรรมสื่อใหม่ หรือต่อยอดสิ่งเดิม
รางวัลแบ่งออกเป็นประเภทบุคคลทั่วไป
ทั้งแบบมือสมัครเล่นและมืออาชีพ และประเภทสถาบันหรือองค์กร
สามารถส่งผลงานเข้าประกวดในด้านต่างๆ
ได้แก่ นวัตกรรมสื่อเพื่อสังคม นวัตกรรมสื่อเพื่อสิ่งแวดล้อม
นวัตกรรมสื่อเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจ และนวัตกรรมสื่อเพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม
ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สี่ มีนาคม สองพัน
มาร่วมการสนับสนุนการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
เพื่อปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมอันดีงามของไทย